ต้องบอกว่าเราอยู่ในช่วงของการออกพรรษา
แน่นอนค่ะก็จะมีการรำถวายต่างนานามาให้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะนำเสนอคุณแพนเค้กไปแล้ว วันนี้คุณผู้ชมนางเอก ใช่
ดังอีกท่านหนึ่งค่ะเดียน่าปีโป้
คุณผู้ชมภาพที่เห็นเนี่ยค่ะก็เป็นการรำพิธีบวงสวงใหญ่ของจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ซึ่งเป็นการรำวงสวงครั้งแรกในชีวิตของเดียน่าด้วยค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดมุกดาหารมีการจัดงานพิธีรำบวงสวงพญานาคสี่ทิศ
งานมหัศจรรย์มุกดาหารสามพิภพโอ้โหชื่ออลังการมาก
พิธีจุดเทียนขึ้นภูบูชาพระใหญ่ค่ะ สมโภชนะคะ พระพุทธมิ่งมงคลมุกดาหารที่สี่แยก
หอนาฬิกาแห่งนี้คุณผู้ชมเป็นแลนด์มาร์คของมุกดาหารเลยค่ะ
ซึ่งน้องเดียด้าคนสวยของเรานั้นคุณผู้ชมก็แต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดไทย
สวยงามมากสวยยังกับนางในนิยายเลยคุณผู้ชม

ถูกต้องนะคะพร้อมกับเครื่องแต่งองค์ทรงเครื่องเจิดจรัสมากจริงค่ะ
โชว์การฟ้อนรำอย่างอ่อนช้อยนะคะไปพร้อมกับนางรำกว่าร้อยชีวิตค่ะ
สวยงดงามดังกับนางในวรรณคดีนั่นเองค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะคะน้องเนียน่าเพิ่งจะออกมาให้สัมภาษณ์กับเรานะคะ ว่าตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้วนะคะ เรียกว่านะคะหลังจากที่แบบว่า
เป็นศิลปินอิสระเป็นฟรีแลนซ์งานปังมาเลยค่ะ ยิ่งไปรำถวายแบบนี้นะคะ เชื่อแน่ว่าความปังต้องบังเกิดนะคะ
ที่สำคัญสวยขนาดนี้นะคะความเป็นสิริมงคลมันเกิดขึ้นกับชีวิตจริงนะคะ
เรื่องมูเตลูไม่เข้าใครออกใครนะคุณ ผู้ชมคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้